คิ้วมาแต่มันไม่คิ้วสมชื่อ
คือมันไม่น่ารักสมชื่อนะฮะ
คุณสักคิ้วกันไหมครับผู้หญิงก็ศักดิ์กันเยอะนะ
คือใช่ผู้หญิงเขาศักดิ์เยอะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเลือกที่ร้านที่ดี
อุปกรณ์สะอาดราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณหลักพันถึงหลักหมื่น

เขาบอกว่าสักคิ้วต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจ
เพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยแล้ว
เรื่องของเทรนด์คิ้วแต่ก่อนมีเป็นยังไงคุณ
เมื่อก่อนคิ้วโก่งค่ะต้องคิ้วโก่งเป็นสะพานโค้ง
ตอนนี้จะต้องคิ้วตรงทรงเกาหลีแบบนี้
หรือไม่บางทีก็มีกี่มิติบ้างคุณ
มิติหกมิติอะไรอย่างนี้แต่คราวนี้ศักดิ์แล้ว

เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณพี่อุไรไปสักคิ้วมา
จ่ายไปสองร้อยบาทแต่ไปศักดิ์กับใครรู้ไหมคุณ
ศักดิ์กับคนที่ศักดิ์ตัวคือคุณ
ศักดิ์กับอาจารย์ศักดิ์ตัวทั่วไป

เพราะว่าคิ้วการเรียงเส้นของคิ้วมันแตกต่างกัน
แต่ดิฉันตกใจตั้งแต่ที่คุณบอกแล้วตอนแรกว่า สองร้อย บาทใช่ไหม

เรื่องราวนี้นะครับนี่คือคิ้วที่คุณอุไรได้มานะครับ
คุณอุไรราชนครเป็นชาวจังหวัดพิจิตร
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ต่อไปในโลกโซเชียล
เพราะว่าคุณอุไรปรึกษากับเจ้าของร้านเสริมสวย
ที่ชื่อว่าคุณอรพินนันทจิต
โดยคุณอรพินก็เปิดเผยต่อบอกว่า

เพราะต้องการจะลบรอยคิ้วรอยสักที่มันหนาเตอะแบบนี้
หลังที่คุณอุไรไปสักคิ้วกับคนรู้จัก
ซึ่งเป็นอาจารย์ศักดิ์ตัวตามร่างกาย
แล้วก็จ่ายเงินไปสองร้อยบาท

กลายเป็นแบบนี้ไปได้นะครับ
เพราะว่าคนที่สักคิ้วใช้น้ำยาที่สักตัวตามร่างกาย

ซึ่งมันก็แตกต่างกับน้ำยาที่สักคิ้วจริงใช่ไหมคุณ

และเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่เหมือนกันนะ
ล่าสุดมีผู้เข้าช่วยเหลือคุณอุไรแล้วนะ
ก็คืออาจารย์เลเป็นอาจารย์สอนลบคิ้วที่กรุงเทพ
อาสาเข้าช่วยเหลือคุณอุไรแล้วนะครับ
ฟังคำเปิดเผยจากคุณอรพิน
ซึ่งคุณอรพินก็เป็นผู้ที่เห็นใจคุณอุไร
แล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือคุณอุไรเหมือนกันนะครับ
คอมเมนต์มาว่าทำไมไม่มีช่างไม่มีจัญญบัน

ขอแก้ข่าวเลยว่าคือเป็นช่างสักตัวค่ะ
เป็นช่างสักตัวเป็นสำนัก
แล้วที่พี่เห็นสภาพคิ้วของเขาเป็นยังไงบ้างนะพี่?
คิ้วเขาแบบเริ่มคีรอยมันจะขึ้นแล้ว
เพราะว่ามันลงเข็มลึกมากคีรอยก็เริ่มขึ้น
เริ่มหนามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเริ่มตกสะเก็ด
กำลังตกสะเก็ดก็คือเป็นขุยขึ้น
เป็นขุยขึ้นมา

ไปแก้แล้วค่ะแก้เรียบร้อยแล้ว
แก้เมื่อเมื่อคืนนี้สิบชั่วโมงค่ะ แก้กับอาจารย์เลย

โดยคุณพี่อรพินก็เปิดเผยนะครับว่า
คุณอุไรที่สักคิ้วตอนนี้ส่งไปให้ช่างสักคิ้ว
ที่เป็นอาจารย์ของเธอเองแก้ให้แล้วที่กรุงเทพนะ

ที่มีผู้ทำแล้วก็เกิดพลาดเหมือนกันลักษณะเดียวกัน
โดยคิ้วมีลักษณะสองหาง

เฮ้ยใครเขาสักกันคิ้วสองหาง พลาดท่าใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะ ก็ใช่ไง
โดยคุณอรพินบอกว่าอ้าวมาเดี๋ยวจะช่วยเหลือให้
เดี๋ยวจะส่งไปให้อาจารย์ที่กรุงเทพแก้คิ้วให้
แต่ว่าการแก้คิ้วนะคุณโอ้โห
คือเขาบอกว่าศักดิ์บางทีอาจจะง่ายกว่าการแก้ด้วยซ้ำถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าศักดิ์เวลาศักดิ์เราก็ทำเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นการศักดิ์เส้นใหม่แต่แก้เนี่ยมันต้องแก้ของเดิม
แล้วสีของการศักดิ์ที่มันเป็นสีดำมันฝังอยู่ไปในผิวแล้วไง

เพียงแค่เป็นการเติมสีเนื้อลงไปบนสีดำ
มันไม่ใช่การลบจริงแล้วเขาบอกมันเป็นแบบนั้น
ต้องเลเซอร์ออกอะไรไหมเลเซอร์ออกก่อนนิดนึงแต่มันออกไม่หมดใช่ไหม
แล้วก็ต้องเติมสีเนื้อลงไปในสีดำโอ้ก็เป็นความซ้ำซ้อนกัน
ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับนี่เขาก็มีคำเตือนกันมานะครับ
ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการสักคิ้วก่อน
เลือกช่างศักดิ์กับผู้เชี่ยวชาญที่มีใบรับรองวิชาชีพเท่านั้นนะครับ
สถานที่ที่เราไปศักดิ์ก็ต้องดูเรื่องของความสะอาด
อุปกรณ์ในการศักดิ์ขอเขาดูได้เลย

แล้วพวกเข็มต่างคือมันต้องใช้ครั้งเดียวแล้วแบบทิ้งนะ
ไม่ใช่ใช้ไปปนกันหรือว่าจะต้องมีการแบบฆ่าเชื้ออะไรให้ดีก่อนด้วย
และต้องดูให้เขาวางรูปคิ้วที่มันเหมาะกับหน้าเรา
ไม่ใช่เราเอาเราเอารูปดาราไปเทียบบอกอยากได้คิ้วแบบนี้
อยากได้คิ้วแบบคุณอริยามาสักหน้าฉันได้ไหม

แต่ละคนไม่เหมือนกันเดี๋ยวนี้เขามีพวกสักคิว
ที่ดูตามโงเห้งด้วยนะคุณ
ว่าหัวต้องยาวเท่าไหร่หางต้องยาวเท่าไหร่
เขาวัดเลยมีเครื่องวัดอะไรตรงนี้ไม่รู้นะฮะ